ต้องรอดูเลยแฟนผีแฟนหงแหม
วันนี้ นี่อีกแป๊บเดียวเองนะจะระเบิดความมันแล้ว นี่
นับถอยหลังกันแทบจะไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าเขาไปกันตั้งแต่ช่วงสายแล้วนะคะ
วันนี้เปิดสนามคนก็เข้าไปแล้วค่ะ
ถนนทุกเส้นวันนี้มุ่งสู่ราชมังคลากีฬาสถาน
แล้วก็เต็มไปด้วยสีแดงวันแดงเดือด
มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือความเคลื่อนไหว
ก่อนที่ศึกจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดช่วงเย็นนี้เลยนะคะ
คุณวราพรเอาจริงนะดิฉันมองท้องฟ้า
แล้วก็เอ๊ะจะตกลงมาไหมนะจะตกลงมาไหมนะ
คือดิฉันว่าทุกคนมองตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
มองแต่เช้าแล้วแล้วก็คงคิดเหมือนกัน
อย่านะอย่านะอย่านะทำทุกทาง
ท้องฟ้าล่าสุดตอนนี้ก็รายงานว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
ยังครึ้มเหมือนกับที่เป็นมาตลอดทั้งวัน
แต่คือยังไม่โปรยปลายลงมานะ ยังนะยังนะ
เดี๋ยวเราตัดภาพให้คุณผู้ชมดูสดกันนะคะ
ในช่วงประมาณสักประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ
เพราะว่าเขาจะเริ่มเตะกันก็ช่วงสองทุ่ม
ตอนช่วงหกโมงเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตก่อนใช่ไหมคะอ่า

วันนี้สีสันให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
กรุบกริบกรุบกริบค่ะขอบสนามเนี่ย
ทีมงานเราไปเจอน้องก้าวเด็กชายหัตถพุทธ
วารีวณิชอันนี้เป็นสาวกแมนยู
ฉันไม่แน่ใจว่าจะอายุน้อยที่สุดหรือเปล่าดิฉันเชื่อว่ามีน้อยกว่านี้
แต่นี่สิบขวบค่ะแล้วทรงผมนี่ตัด
เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย นี่นี่นี่
ต้องอย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะเขาเป็นแฟนโรนัลโด
เสียดายบอกโดนันโดไม่มาแต่ว่าชอบโรนันโด
เดเคอาร์ วันนี้ก็มารอดู เดเคอาร์
ชอบแมนยูนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะ
โชว์ทรงผมที่เพิ่งตัดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
มาสองคนกับพี่ชายตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
เนี่ยค่ะแฟนแมนยูนะคะแฟนลิเวอร์พูล
วันนี้ก็เต็มที่เขาบอกว่าร้านที่
บูธที่ขายสินค้าค่ะที่ระลึกของ
ใช่ค่ะเพราะว่ากิจกรรมพวกบูธต่างมาเปิดตั้งแต่ประมาณสิบโมงแล้วค่ะ
คุณวราพรบ่ายสามโมงพอประตูเปิดเดี๋ยวรอเลย
แล้วเดี๋ยวทุ่มนึงนักเตะมาวอร์มสองทุ่มเนี่ย
เริ่มเตะได้สนุกกันแน่นอน

หนีหนีรถติดไปก่อนไปแบบเร็วเลย
แล้วบางคนถึงขั้นต้องลาค่ะคุณผู้ชม
ลาคือลาเดี๋ยวจะให้ดูใบลา
เพราะอะไรรู้ไหมมีเด็กคนนึงค่ะ
คือเขาขอลาเพื่อที่จะไปดูบอลนั่นแหละ
นี่ส่งใบลาหยุดครึ่งวันค่ะ
ทำภารกิจศึกแดงเดือด
ปะทะแมนยู ต้องทำเป็นเอกสารแบบนี้เลย
ต้องแหมลิเวอร์พูลแมนยูมาเตะทั้งทีเนี่ย
น้องก็เลยเขียนจดหมายถึงครูประจำชั้นค่ะ

ว่าขอรับรองการลานี้เป็นความจริง
ซึ่งคุณแม่คุณแม่ของน้องชอนเนี่ยคุณแม่ลาวัลชนศึกเนี่ยนะคะคุณแม่ปลาเนี่ย
บอกว่าอุ้ยลูกคุณแม่นะอยู่มสามน้องชอนชอบเตะฟุตบอลอยู่แล้ว
แล้วเมื่อเช้าน้องเอาใบลามาให้คุณแม่ดู
แล้วบอกว่าแม่คือรักแมนยูทีมโปรดมาทั้งที
แม่ก็บอกว่าก็เลยต้องจำใจเขียนแบบนี้แหละค่ะ
กลัวครูไม่เห็นว่ามันคือภารกิจที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับน้องนะ
แล้วคุณครูเนี่ยถ้าเกิดเห็นใบลาของน้องครูจะต้องให้ไปแน่นอน

ด้วยความรักเนาะที่ลูกชายน่ะชื่นชอบมากทีมโปรด

แล้วแม่บอกว่าลูกขอไปดูบอลกับเพื่อน
แล้วแม่นี่แหละจะเป็นคนไปส่งลูกเอง

ก็คงจะได้ที่นั่งอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ

วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นบทสนทนาในประเทศไทยเลยล่ะนะคะ

ขอให้ทุกท่านมีความสุขเดี๋ยวเราตัดภาพให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

นี่ก็คือบรรยากาศของประเทศไทย
ในวันนี้นะคะที่คึกคักกันเลยทีเดียว
สำหรับแฟนบอลของทั้งสองทีมค่ะ